มาแล้วนะคะคอนเสิร์ตที่เลื่อนไปนะคะ

ก็มีเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ไม่สบายนะคะ
ล่าสุดนะคะอ๊อปปองศักดิ์กลับมาแล้วปั๊วแล้วค่ะ

ไปเจอกันนะคะ สิบห้าสิบหก กุมภาพันธ์ที่
งานนี้ก็เมาส์มอนนิดนึงนะคะ

คุณแม่เสียแล้วส่งไลน์ไป
แต่ก็กลัวเหมือนกันว่าคุณแม่จะตอบกลับมานะคะ
ส่วนที่เมาส์กันหนาหูนะคะว่า
อ๊อฟปองศักดิ์พักหลังไม่ลงรูปกับแฟนเลย

จัดไปปัวปัวสไตล์อ๊อฟปองศักดิ์เลยค่ะ

แต่ว่ามันก็จะมีบางแว็บที่เรารู้สึกว่าแบบ

ก็นั่งคุยกับนั่งคุยกับ อาทิเขาอะไร
แล้วโทรศัพท์คุณแม่ก็คือเป็นโทรศัพท์ที่ที่อยู่กับออฟ ก็คือ
เขาก็เป็นกำลังใจที่ที่ดีก็ไม่ค่อยได้ลงรูปไงเพราะว่าตอนนั้นเอาไปทัวร์ยุโรปเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลพี่อ๊อฟอย่างดี
ผมยาวสะบัดสวยเชียว
พอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บมีคนเข้ามาเม้นตามนี้เลยค่ะ

นี่เราสงสารนะว่าแต่อยู่แต่กับแฟนนั่นแหละ
บอกว่าพี่อ๊อฟคิดถึงแม่ปลอมอย่างนู้นอย่างนี้สร้างภาพนะคะ
แล้วพี่อ๊อฟก็ตอบกลับนะคุณความคิด เห็นแบบนี้ฉันก็ขึ้นเลย นี่ไง
เข้าใจพี่อ๊อฟนะว่าทำไมถึงโกรธขนาดนี้
นางบอกว่าอะไรนะบอกว่าโอ๊ยใครจะตามมาอยู่กับแม่
คุณผู้ชมบอกว่าแม่ตายให้ตายตามแม่ไปจะบ้าเหรอ
เออนะคะว่ากันไปนะคะก็นั่นแหละอย่างที่คุณอ๊อฟบอกนะคะ
บางทีเกลียนคีย์บอร์ดนี่ก็เหลือเกิน
บางทีถ้าเม้นให้กำลังใจไม่ได้ก็ไม่ต้อง จ้ะ